ความเป็นไทยไม่ได้มีแต่เรื่องของโบราณแต่สอดแทรกอยู่ในวัฒนธรรมประเพณีและการใช้ชีวิตของชาวบ้าน
และจังหวัดหนึ่งที่ร่ำรวยความเป็นไทยด้วยมรดกตกทอดมาช้านานก็คือจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ
วันนี้ใบตองพามาที่วัดนาพรม ตำบลนาพันสาม อำเภอเมืองเพชรชบุรี
วัดเก่าแก่อายุเป็นร้อยปีเลยค่ะ
แต่วันนี้พิเศษกว่าวันไหนๆจะเป็นเพราะอะไรใบตองจะเล่าให้ฟังค่ะ
เต็มถนนไปหมดพอเอาวัวลงจากเกวียนได้
ผู้คนก็ระดมกันแต่งหน้าแต่งตัวให้เจ้าวัวเหล่านี้กันยกใหญ่
มีทั้งปลอกสวมเขา ผู้ไหมพรมหลากสีสัน
เรียกว่าแข่งกันแต่งหล่อให้น้องวัวแบบไม่ยอมให้น้อยหน้ากันเลยค่ะ
ส่วนเกวียนแต่ละเล่มก็จัดเต็มไม่แพ้วัวประดับประดาจนหน้าตาเกวียนออกมาสวยหล่อกันขนาดนี้
หนึ่งเดียวในประเทศไทยกับงานแต่งงานบนหลังเกวียนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะเต็มไปด้วยคู่รักกว่า ยี่สิบ คู่ค่ะ
ที่มาร่วมงานประเพณีแต่งงานบนหลังเกวียนแบบนี้นะคะ มีทั้งคู่รักที่เป็นพระเอกนางเอกลิเกค่ะ
หรือว่าจะเป็นคู่รักชาวต่างชาติกับคนไทยก็มีนะคะแล้วก็มีเงาะกับรจนาด้วยโอ้โห
เรียกกันว่ายกกันมาเป็นขบวนคารวานเลยค่ะกับกองเกวียนถึงยี่สิบเล่ม
อ้าวอ้าวพี่คนนี้ดูจะสนุกกว่าใครในขบวนเป็นคนที่ทำให้งานยิ่งใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นได้
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะเล่าถึงที่มาที่ไปของประเพณีการแต่งงานบนหลังเกวียนแบบนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับประเพณีแต่งงานหลังเกวียนนี้เป็นประเพณีเก่าแก่
ของคนนำไปสามที่ทำกันมาหลายร้อยปี แล้วนะครับ อ๋อ

เป็นร้อยปีแล้วแล้วประเพณีก็เลือนหายไป

ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่าให้ฟัง ควรจะฟื้นฟูอนุรักษ์ประเพณีหนึ่ง เดียวในโลกนี้ไว้ออกมาสู่สายตาคนไทยและคนทั่วโลก ค่ะ อือฮึ
ถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเลย

แล้วพูดถึงเกวียนนะคะเราเอามาจากไหนบ้าง
เกวียนนี่ในพื้นที่เราก็มีในวัดนาพรมนี่เราก็เก็บเกวียนเก่าไว้

ยังมีอยู่แต่เราก็ต้องอาศัยเกวียนในรอบนอกของเพชรบุรี
ซึ่งเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีเกวียนมากที่สุดก็ได้ อื

บางคู่ก็ยังไม่ได้แต่งมาแต่งนี่โดยตรงเลย
บางคู่ก็มีลูกมีหลานเมื่อก่อนเขาไม่มีโอกาสได้แต่งประเพณีอย่างนี้ อ๋อ

เมื่อมีประเพณีเขาขอโอกาสมาร่วมประเพณีนี้นะครับ

เอามาร่วมด้วย
ฟังท่านประหลัดพูดเรื่องการจัดงานไปแล้ว
มาฟังคู่บ่าวสาวบนหลังเกวียนกันบ้างดีกว่า
ว่าคิดยังไงจะแต่งงานทั้งที
ถึงได้เลือกมาแต่งงานบนหลังเกวียนแบบนี้
ไม่กลัวตกเกวียนหรือไงคะ

คุณป้าค่ะตัดสินใจแต่งงานบนหลังเกวียนแบบเนี้ย
เคยพาคุณแฟนขึ้นเกวียนมาก่อนไหมคะ

นอนไม่ยังไม่ได้หลับกันเลยค่ะ นอน

คุณสามีเป็นชาติอะไรคะ ออสเตรีย

ไหนบอกภาษารั กเป็นภาษา เยอรมัน ห น่อย Wir Wir sprechen auch Deutsch. In English heißt I love.
Okay, thank you. พี่รักเจ้า จากใจจริง
ไม่ใช่ อ้างอิงเพียงอก
มารวงหลอกให้ตกนรก
หวังเพียงอิงอก ไออุ่น

พระเอกยอดฮิต

ระเอกเมืองเพชรบุรี

เคยขึ้นเกวียนมาก่อนไหมคะก่อนหน้านี้

ไม่เคย นี่ครั้งแรกทำไมตัดสินใจมาแต่งงานบนหลังเกวียนแบบนี้

ตื่นเต้นดี อยากแต่งงานแบบตื่นเต้น

ต้องลองเหรอผ่านไปแล้วสำหรับคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เป็นพระเอกนางเอกลิเกนะคะ
รักกันทั้งบนวิกลิเกและนอกวิกลิเกเห็นไหม
บรรยากาศมันอบอุ่นเต็มไปด้วยความรัก โอ้ยคนโสดอิจฉา
นอกจากสีสันอลังการงานแต่งจากขบวนคารวานเกวียน
แล้วพอขบวนมาถึงวัดนาพรมก็มีสีสันไม่แพ้กัน
มีทั้งการตำครกกระเดืองใบใหญ่ที่สอดแทรกข้อคิดการเลือกคู่ครองว่า
จะเลือกผู้ชายต้องขยันอดทนทำงานหนัก
จะเลือกผู้หญิงต้องเป็นแม่ศรีเรือน
แล้วยังมีด่านขนมไทยให้คู่บ่าวสาวได้แสดงฝีมือหยอดความหวานแข่งกันแบบนี้
นี่แหละค่ะ ความเป็นไทยที่อบอวลไปด้วยความรักเต็มงานไปหมด ที่ตำบลนาพันสาม
พิธีข้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะทำพิธีรดน้ำสังกันต่อ
ซึ่งก็มี คู่บ่าว สาวที่ แต่งงานบนหลังเกวียนทั้งหมดยี่สิบ กว่าคู่มาร่วมพิธีรดน้ำสังด้วยเดี๋ยวไป ดูบรรยากาศ กันค่ะเผยแพร่สู่ สาธารณช นทั่วทั้งประเทศ นะคะ ประชาชนทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้นะคะทางคอย เตรียมน้ำสังนะคะให้ไปด้วยความให้จัดเตรียมให้นะคะ ทดสอบของเรือด้วยเครื่องคิด แก้วแก้ว
ของเงินของทองมาหรืออะไรสมความปรารถนา

รู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่เช้าเลยขึ้นหลังเกวียนมาเลยค่ะ
รู้สึกดีค่ะ จริงๆรู้สึกดีก่อนตั้งแต่ก่อนมาแล้ว
เพราะว่าได้เห็นงานเขาแล้วก็หลายอย่างค่ะ
ที่เขาทำให้แบบว่าเราเราเราเราว่า

เพราะว่าจริงเราก็รักกันอยู่แล้วค่ะ
วันรักทุกวัน

เนาะยิ่งมีอย่างนี้ขึ้นมาด้วย

เราจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข

ทำไมเราถึงอยากแต่งงานบนหลังเกวียนแบบนี้
เราเป็นวัยรุ่นนะเราไม่อยากแต่งงานแบบชิคหน่อยเหรอ?
แบบเราไม่เคยนั่งเกวียนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

บอกหน่อยแต่งงานแบบนี้มันดียังไง
มันก็แปลกใหม่

ใช่มันแปลกันมันไม่มีใคร ทำกัน อะ
มันไม่มีใครทำกันเราเลยต้องมาทำ

เพราะเราอยากที่จะแปลกและแตกต่าง
ความเป็นไทยใครว่าน่าเบื่อ
แม้แต่เรื่องพิธีกรรมงานสำคัญสำคัญ
อย่างงานแต่งงานก็ทำให้มีสีสัน
สนุกสนานจนต้องร้อง

หนึ่งเดียวในประเทศไทย

ที่นาพันสามอำเภอเมืองจังหวัดเพ

รีค่ะ